ล่องเรือมาหารัก สักคน ไหนอะไม่เห็นมีใครสักคนเอ๊ะหรือมาเช้าไป น่าจะ
สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภาษรามาแล้วค่ะวันนี้พาคุณผู้ชมมาล่องเรือ
นี่ไม่ใช่เรือธรรมดานะนี่เรือไฟฟ้าค่ะลดมลพิษในเมืองกรุงได้เป็นอย่างดี
เอ๊ะ แต่มาล่องเรือช่วงเช้าแบบเนี้ยไม่รู้จะระวังอะไรก่อนดีเนอะ
คุณผู้ชมเนาะไม่ว่าจะเป็นโรคลมแดดหรือว่าฝนเอองั้นมาเช็คเรื่องของสภาพอากาศกันก่อนเลยนะคะ
ช่วงนี้หย่อมความร้อนยังคงปกคลุมทางตอนบนของประเทศไทยนี่เขาอยู่ตรงนู้นนะคะ
และแถมมีลมค่ะลมใต้และลมตะวันตกเฉียงใต้พัดพาความชื้นจากตรงเนี้ยแถวๆนี้ค่ะ
เข้าไปในพื้นที่เพราะฉะนั้นสองอย่างที่ต้องระมัดระวังในช่วงนี้ก็คือหนึ่ง
ความร้อนสองบางพื้นที่อาจจะมีฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นนะคะ
และถามว่าฝนจะเกิดขึ้นตอนไหนตอนเช้าเช้าไม่มีเลยแต่พอช่วงบ่าย
มีคลื่นนิดนึงนะคุณผู้ชมนะนี่ตอนบ่ายภาคใต้ทั้งหมดเลย
อาจจะเกิดฝนฟ้าขนองได้นะคะและจะตกแช่แบบนี้ไปจนถึงช่วงค่ำเลย
คลื่นนี่จะให้เห็นจากจากภาพถ่ายตอนนี้นะคะจากวินดี้ตอนนี้
จริงคลื่นไม่ได้สูงมากนะแต่อยากให้คุณผู้ชมติดตามการพยากรณ์อากาศของกรมอุตุนิยมวิทยาในพื้นที่อย่างใกล้ชิด
เพราะถ้ามีฝนคลื่นก็อาจจะตามมาได้ทีนี้เรื่องของความร้อนวันนี้แหมอุณหภูมิ สูงมาก
สามสิบห้า องศาเซลเซียสถึง สี่สิบ องศาเซลเซียสแต่ดัชนีความร้อนหรือว่าความร้อนที่สัมผัสได้อาจจะสูงถึง ห้าสิบ องศาเซลเซียสไปเลยนะคะ
พี เอ็ม สองจุดห้า ก็ยังเล่นงานประเทศไทยอยู่เลยนะคะโดยเฉพาะพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนและลากยาวมาจนถึงนี่นี่ตรงเนี้ย
ภาคใต้ตอนบนตรงนี้ค่ะ กรุงเทพมหานครก็ยังคงเป็นพื้นที่ที่ระมัดระวัง พี เอ็ม สองจุดห้า